อีกหนึ่งเรื่องนะครับพาไปดูที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ภาพมันจับได้ชัดจริงกับเจ้าหัวขโมย
ถึงแม้ว่าจะลักเล็กขโมยน้อยก็ไม่ได้อยู่ดี
ไปขโมยของแบบนี้เจ้าของร้านเขาเจ็บใจครับ
จับตาดูให้ดีนะฮะวงกลมแดงเราวงเอาไว้ให้แล้วนะครับ
จะได้เห็นกันชัดว่าเนี่ยพอเห็นเจ้าของร้านเขาเหวอ
หยิบเลย หยิบเฉยเลยหยิบอะไรหยิบบุหรี่
หยิบบุหรี่ที่วางอยู่บนเก้าอี้เอามาไว้ในมือแล้วก็ทำตัวเนียน
แล้วก็ค่อยเดินไปหลบมุม
แล้วก็เอาบุหรี่หนึ่งซองเนี่ยใส่เอาไว้ตรงคอเสื้อเห็นไหมเห็นไหม

หลังจากขโมยเสร็จก็ทำทีเดินหยิบเครื่องดื่ม
แบบว่าเครื่องดื่มบำรุงกำลัง คือ ทำทีมาซื้อของอะ เลือกนั่นนี่
แล้วก็ส่งเงินให้กับเจ้าของร้านเพื่อคิดเงิน
คือไอ้เครื่องดื่มชูกำลังมันก็ราคาไม่เท่าไหร่นะ

ชัดเจนบ้านเลขที่ สามสิบแปดทับแปดสิบเจ็ด หมู่หนึ่งตำบลหนองอีรุน
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีก็เป็นร้านขายของชำเล็กๆนะครับ
เหตุเกิดเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เอง
ไปถามคุณป้ารัตนาโคกเพชรเจ้าของร้าน
แกบอกว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยเป็นลักษณะเป็นคนต่างด้าวนะ
ตอนเข้ามาในร้านตัวเองก็รู้สึกว่าคนนี้มันท่าทางแปลก
แต่ด้วยความที่ว่าคุณป้าเนี่ยกำลังวุ่น
แล้วก็เห็นสามีนั่งอยู่แถวนั้นก็น่าจะช่วยกันดูได้แหละ
แต่ไอ้คนร้ายเนี่ยมันมาจ่ายเงินแล้วก็แอบถามอีกนะว่า
ม พี่ จะเลือกดูอะไรหรือเปล่าคะ
หาอะไรไม่เจอถามได้นะถามป้าได้นะ
คือก็ไปถามคนร้ายแบบนี้แต่ไอ้คนร้ายมันไม่ตอบ
มันจ่ายเงินแล้วมันรีบหนีเดินออกไปเลย
เราก็ไม่สบายใจสิคุณป้านะ
ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้ชัดชัดชัดเจน

แรงเนี่ยที่มันหยิบจากตรงนี้ขึ้นไปไว้นู่นอะเราก็รู้สึกเสียใจอะรู้สึกยังไงอะ แต่เศรษฐกิจอย่างนี้เป็นแบบนี้
เจอลูกค้าแบบนี้ ไม่รู้จะบอกว่ายังไง กว่าจะได้แต่ละบาท

นี่คือความรู้สึกของพ่อค้าแม่ค้าที่โดนขโมยที่มันมาขโมยลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้
นี้สมัยนี้มันเป็นแบบนี้จริงนะขนาดมีภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้วยบางร้านนี้ติดให้ได้เห็นเลย
ร้านนี้ติดป้ายไว้ด้วยนะว่าร้านนี้มีกล้องวงจรปิด
บอกเลยนะว่าทำอะไรไม่มีหลักฐานนะจ๊ะ
มันยังไม่กลัวเลยแล้วคุณป้าก็บอกว่าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยโดนมาแล้วนะ
มีทั้งขโมยเหล้าขโมยเบียร์ขโมยเงินในตู้เติมเงิน
ยันนี่เลย หมูแดดเดียว ไอ้ราคาไม่กี่สิบบาทเองหมูแดดเดียวก็ยังเอาไป ที่ไหนก็ยังเอาไป
ล่าสุดมาขโมยบุหรี่แบบนี้เอาฝากคุณ ตำรวจแล้วกันนะครับ ค่ะ
ยังไงซะตามจับพวกโจรพวกนี้หน่อยเพราะว่ามันอันตรายตรงที่ว่าเกิดวันหนึ่ง
มันคิดการใหญ่กว่านี้ขโมยของที่มันใหญ่กว่านี้ขึ้นมาทำไง
ใช่ไหมคือเล็กน้อยก็ถือว่าเป็นการขโมยเหมือนกัน
ก็ต้องฝากเตือนแหละค่ะทั้งพ่อค้าแม่ค้าทุกที่เลยช่วงนี้โจรชุกชุม